ช้างป่ากันหน่อยคุณผู้ชมช้างป่าจากเขาอ่างรืนัยออกจากป่ามาแต่ว่าไปนอนคุกเข่าตายอยู่ในสวนยางของชาวบ้านชาวบ้านก็ไปเจอนะครับ
ไปดูนะฮะเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะทหารตำรวจเข้าไปตรวจสอบชากซากของช้างป่านะคุกเข่าตายแล้วมีเลือดออกจากทวารด้วยนะอยู่ในสวนยางบ้านท่าเต็นท์นะตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์ที่สระแก้วห่างจากเขตกักกันช้างและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในสักประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ ช้างป่าตัวนี้เป็นช้างป่า
เข้าไปหาคนงานที่กรีดยางอยู่คนงานก็รีบกลับบ้านจนกระทั่งตอนเช้าไปเจอนั่งคุกเข่าตายแบบนี้นะครับก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบน่าสงสารทีเดียว
ต่อกันที่เรื่องของความน่ารักเหมือนกันเป็นช้างเหมือนกันครับ
แต่ว่าก็ยังไม่ตายนะฮะเป็นความน่ารักของช้างป่า
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงครับอยู่ที่เลย
ลงจากเขามานี่มันร้อนมั้งหรือยังไง
ก็ไปกินพืชไร่ของชาวบ้านแล้วก็ไปเล่นน้ำคลายร้อนที่สระน้ำท้ายหมู่บ้าน
แอบเล่นด้วยนะดูสิกลัวคนเห็น
ดำผุดดำว่าอยู่ที่หมู่บ้านวังน้ำวนนะหมู่บ้านวังวนครับ
ตำบลเลยวังใส หนึ่งตัวแล้วก็พบที่สระท้ายหมู่บ้าน
อยู่ที่บ้านสวนปอตำบลแก่งศรีภูมิอีกห้าตัว
เล่นน้ำอยู่สบายใจแบบนี้อันนี้อยู่ตัวเดียวนะอีกจุดหนึ่งอยู่อีกห้าตัว
แล้วก็เล่นปุ๊บก็พากันกลับขึ้นเขาภูหลวงต่อไปนะครับ
เจ้าหน้าที่โครงการอาหารช้างป่าภูหลวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริบอกว่า
ช้างป่าภูหลวงนั้นมีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบตัว
แน่นอนช่วงนี้อากาศมันแห้งแรงมันร้อนไม่มีอาหารไม่มีน้ำ
ก็ต้องพากันลงมาเล่นน้ำไปกินข้าวของอาหารที่ชาวบ้านเขาปลูกเอาไว้แบบนี้
ก็ต้องมีการสอดส่องดูแลไม่ให้มันไปทำร้ายชาวบ้านด้วยนะครับ

เป็นสัตว์ใหญ่ที่หัวใจเด็กอะช้างในความรู้สึกฉันเนาะ